เมื่อวานดิฉันกำลังจะกลับบ้าน ค่ะ

มาตอนหลังว่าจริงเป็นเด็กในร้านกาแฟ

คือไม่ได้หลุดหรอกเขาน้องเขาก็ยินดี
เขาก็อยากอัพให้อะไรอย่างนี้เนาะ ตกอกตกใจ

ใจกันปีกว่าก็เนี่ยแหละค่ะมั่นหมายกันก่อนเขายืนยันว่า

เป็นเริกดีที่สุดในการสู่ขอ
ถูกต้องดิฉันก็เลยร้อนลนทนไม่ไหวนะคะ
โทรไปหาคุณผู้จัดการคุณอินนะคะ

ของหลายคนของวีเจจ๋ามีแต่ข่าวทั้งนั้นเลย

ไปฟังเสียงนะคะยืนยันว่าไม่ได้ท้องอย่างที่คนคิดนะคะ

มาทาบทามน้องไว้ในปีหน้าเนี่ยค่ะเราจะมีแผนจัดงานที่แบบจะมียกน้ำชา
อะไรตามธรรมเนียมอะค่ะเหมือนทั่วไปคือมีงานเช้ามีงานกลางคืนอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันพูดว่ามั่นหมายไว้ก่อนก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าปีหน้าก็จะมีค่ะ
แบบตอนงานเช้าอยู่ดี ที่จะเป็นแบบว่าสวมวงสวมแหวนอะไรอย่างนี้เนาะ จัดการ rap is now มากค่ะ ใช่แต่พวกตกใจนะจนโทรไป

อะไรร้อง พรบคอมอะไรหรือเปล่า เขาเขาไม่ได้ตั้งใจ เรื่องที่แล้วก็

ที่เป็นข่าวต้นปีมาปลายปีก็หลุดไอจีสตอรี่เหมือนกันจากคน
อื่นนะคะ ก็เห็นบอกว่าอย่าไปบอกใครนะแหล่งข่าววงใน
บอกว่าเขาจะแต่งกรกฎาคมบาง
คนก็น่ะนั่งนับแล้วเดือนบอกว่าหลายคนนับเดือนแต่สายป่านก็แฮชแท็กไปแล้วนะ
ไม่ใช่สายฟ้าแลบยังไม่ได้ท้องนะคะ

ยังไงก็ยินดีด้วยละกัน ข่าวดีๆส่งท้ายปลายปีกันไปจ้า ใช่ค่ะ